กินข้าวต้มมัดอร่อยกันไปแล้วเราไปหาอะไรกินกรุบกริบกรุบกริบ
เป็นพวกแมลงทอดกันหน่อยดีกว่า แมลงทอด

อย่างจิ้งหรีดไงคะคุณผู้ ชมตอนนี้นะคะอะฮะ
เขาจะทำกันที่ไหนคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะจิ้งหรีดทอดกรอบบรรจุซอง

เอาไปปรุงเองตามสะดวกเลยนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านในบ้านเขานาในตำบลต้นยวนจังหวัดสุราธานี

คือตั้งแต่เลี้ยงจิ้งหรีดแปรรูปแล้วก็ขายนะคะ
คือเขาทำในช่วงที่ราคายางตกต่ำ
ชาวบ้านก็เลยใช้พื้นที่บริเวณว่างข้างบ้านนี่แหละ
ทำมาเลยลงทุนเพียงแค่คอกละสามพันบาทนะคะ

แล้วก็คอยจับขายส่งให้กับพ่อค้าไปแปรรูปที่ลบบุรี

และชาวบ้านที่เขาทำกันที่นี่เขาก็รวมกลุ่มกันนะคะ
เลี้ยงจิ้งหรีดเกือบยี่สิบครัวเรือนรวมๆแล้วกว่าร้อยข้อค่ะ โอ้โห
แต่ละรอบนะคุณชนะเขาจับได้ถึง สองจุดห้า ตัน
ก็คือ สองพันห้าร้อย กิโลอะค่ะ

จริงแล้วก็ส่งให้พ่อค้าเขาเอาไปแปรรูปไปแพ็คเกจจิ้ง
ไปทำเป็นบรรจุภัณฑ์ส่งขายให้กับพ่อค้าในจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งบอกว่าตอนนี้ตลาดต่างประเทศโอ้โหเขารับไม่อั้นเลย

เขานิยมทานมากเพราะว่าคุณค่าทางโภชนาการมันสูงกว่าแมลงชนิดอื่น
ชาวบ้านเขาบอกว่านะจุดเริ่มต้นที่พากันเลี้ยงเนี่ย
ก็คือมีนายประเสริฐพันรายเขาไปดูกิจการแปรรูปจิ้งหรีดของลูกที่ลบบุรี
เห็นแล้วก็เออที่สุราชน่าจะทำได้ก็เลยมาเผยแพร่
มาบอกต่อแล้วก็เอามาเลี้ยงปรากฏว่าก็ได้รับการตอบรับที่ดี
ก็เลยทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้กันทั่วทุกคนในหมู่บ้านนะคะ
เรียกว่านี่แหละเราก็ใช้ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการทำยาง
แล้วก็ใช้พื้นที่ว่างที่มีอยู่เนี่ยก่อให้เกิดอาชีพสร้างรายได้งดงาม
ใครจะไปเชื่อล่ะครับจิ้งหลีดตัวเล็กนะแต่มันยังสามารถสร้างรายได้ที่มหาศาลจริง
แล้วมารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบนี้มันสร้างความแข็งแกร่ง
แล้วก็สร้างความสามัคคีให้กับชุมชนสร้างรายได้โอ้โหเวลาขายออกไปเนี่ยขาย
เป็นตันนะ ต่างชาติเขาจะได้มั่นใจไงว่าที่เนี้ยจุดเนี้ยที่สุราษฎร์ธานีที่คุณทำกันอยู่เนี่ย เยอะนะคุณนะ
สามารถป้อนออเดอร์ให้กับเขาได้อย่างสม่ำเสมอ เออแล้วก็มีเพียงพอต่อความต้องการด้วย
คือชาวต่างชาติเขาเริ่มมีงานวิจัยเกี่ยวกับการกินแมลง
แล้วก็เริ่มรู้ว่าการกินแมลงมันมีประโยชน์คือมันมีโปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำ
เขาก็เลยหันมาสนใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็เนี่ยทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยนะ